ก่อนที่นักวอเล็กบอลสาวไทยนะคะจะมีโปรแกรมลงแข่งขันในศึก เอ วี ซี Cup นะคะ
โค้ชด่วนดนัยศรีวัชระเมธากุลหัวหน้าผู้ฝึกสอนก็บอกค่ะว่าต้องให้เวลานักกีฬาดาวรุ่งในการปรับตัวด้วยค่ะ
เมื่อวานตอนเย็นนะคะวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยก็ลงฝึกซ้อมที่โรงเรียนสุรนารีวิทยาจังหวัดนครราชสีมาค่ะ
เรื่องความแน่นอนของการเล่นแล้วก็สปีดความเร็วของเกมนะคะก่อนที่จะลงแข่งขันในศึก เอ วี ซี ครับ
ครั้งที่หก สองดาวรุ่งที่ติดมากับทีมค่ะอย่างธนัชชาสุขสดกับวัชริยานวลแจ่มนะคะ
ซึ่งวัชริยาติดทีมชุดใหญ่ไปแล้วในการแข่งขันวอเล็กบอลเนชั่นลีก
ขณะที่ธนชาติดทีมชุดใหญ่ครั้งแรก ซึ่งโค้ชด่วนดนัยศรีวัชระเมธากุลก็มองค่ะว่าต้องให้เวลาในการปรับตัวด้วยนะคะ
เพราะว่าสปีดบอลในชุดใหญ่แตกต่างกับชุดเยาวชนค่ะ
ซึ่งธนชาก็หวังว่าจะทำให้อย่างเต็มที่หลังจากมีชื่อติดใน เอ วี ซี ครับครั้งนี้ค่ะ
เหมือนว่าเราพยายามทำมาตลอดช่วงระยะเวลาที่เล่นวอลเลย์มา มันก็มีเป้าหมายก็คือทีมชาติค่ะ ก็ติดมาบ้างในชุดยูต่างๆ มันก็ มันก็ รู้สึกดีค่ะที่ได้รับโอกาส ไม่ได้คาดหวังอะไรค่ะ ก็ถ้ามีโอกาสลงไปก็จะทำให้เต็มที่ค่ะ ก็ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยค่ะ
สามารถติดตามเชียร์ส่งกำลังใจให้กับนักวอเล็กบอลสาวทีมชาติไทยในศึก เอ วี ซี Cup นะคะ
ก็จะเริ่มแข่งขันวันนี้นะคะ
เปิดสนามค่ะญี่ปุ่นพบกับเกาหลีใต้นะคะ
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสด สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที
ส่วนโปรแกรมของนักตบลูกยางสาวไทยนะคะจะแข่งขันเกมแรกวันพรุ่งนี้พบกับเกาหลีใต้นะคะ
และวันถัดไป สิบแปด กันยายนพบกับญี่ปุ่นแข่งขันเวลาเดียวกัน สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที
ติดตามการถ่ายทอดสดผ่านทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ